คุณผู้ชมค่ะล่าสุดโทนี่ออกงานค่ะมาเจอพี่สื่อมวลชนทันทีเลย
พร้อมเปิดใจกับรักครั้งใหม่นะคะ
งานนี้ชัดเจนนะถึงสถานะว่าสิ้นสุดทางเพื่อน

รับชัดเจนเลยว่ารู้สึกเจอคนที่ใช่
ถ้าเป็นไปได้นะก็อยากจะให้แก้วนี่แหละเป็นแม่ของลูก

อินกับความรักเวอร์เลยอะเดี๋ยวไปฟังเสียงเลยค่ะ
ผมรู้สึกว่า เจอคนที่ใช่ครับ ใช่แค่นั้นเลย

ทำให้แบบเหมือนกับเราได้เห็นมุมที่ต่างคนต่างไม่ได้มาเก๊กใส่กัน
การเดินทางแหละที่ทำให้ทำให้เราได้เรียนรู้จักคนดีที่สุด
แล้วก็ได้เรียนรู้ว่า ทำให้เรารู้สึกว่า
ก็อยากเดินทางกับคนนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
จริงก็ไม่อยากจะเสียความรู้สึกตรงนั้นแหละ
แต่เราแค่รู้สึกว่าเรารู้สึกมากกว่านั้น
เราขอบอกตรงเราก็โตแล้วเรา บอกตรงดีกว่า
แล้วก็เขาก็ถามว่าคิดดีแล้วเหรอแค่นั้น

อุ้ย ผมคิดว่าใช่ครับ

ก่อนหน้านี้บอกว่าความสัมพันธ์อาจจะไม่คืบอาจจะไม่พัฒนา
แต่ตอนนี้เวลามันเปลี่ยนไปเนาะอะไรอะไรก็เปลี่ยนไปนะคะ
ตอนนี้ก็เป็นแฟนกันเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
มาคุณผู้ชมค่ะขออีกคู่นึงดีกว่านะคะ
ให้มันเนี่ยโอ้โหอิจฉากันไปเลยละกัน

ถูกแฟนหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานนะคะ
สวมแหวนเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
สำหรับนิ้งนะคะคือมันไม่สำหรับเป็นที่เวลา
แต่ว่าเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่
แล้วเขาก็โตมากพอที่เขานี่ชอบคนเก่ง
ชีวิตนิ้งก็ผ่านอะไรสมบุกสมบัติมาเยอะมาก
เอาละนิ้งว่านิ้งเชื่อนะคะในตัวเขาแล้วก็ตัวเราด้วย

นิ้งก็ขอปฏิบัติหน้าที่ของนิ้งก่อนละกันค่ะหน้าที่ของ Miss Universe Thailand เออนะคะแบ่งแยกแยะ